คุณผู้ชมหนูมาแล้วงูมาด้วยค่ะ
แต่งูจะเป็นอะไรแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

โอ้โหประหนึ่งจะแม่ไม้มวยไทยไหมเนี่ย
แล้วคือยังไงคะเขาไม่กลัวเลยเหรอ

อันนี้แต่เท่าที่ดูทรงแล้วน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องงูประมาณนึงหรือเปล่า
นิสัยของงูรู้วิธีการจับงู

สุดท้ายค่ะคือเขาก็พยายามจับที่หาง
แล้วก็ดึงลากมาตอนนี้พยายามแบบหลอกมันให้มันมึนๆงงๆอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วเจ้างูเนี่ยจริงมันก็พยายามที่จะหนีแล้วเหมือนกับจะฉกแหละ
ซึ่งเวลาที่เราเห็นเขาจะใช้วิธีการบางทีแบบหลอกล่องู
พอหลอกล่อได้ปั๊บแล้วนี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ปั๊บ
ค่อยนุ่มนวลชวนฝันเหลือเกินจับที่หัวมาได้
แล้วก็หันมายิ้มให้กับเพื่อนที่รออยู่ค่ะ
แต่เด็กเผื่อดูอยู่ด้วยเห็นงูเลื้อยมาที่บ้าน
จะทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ
อันตรายนะครับเจองูแบบนี้